ยังอยู่ที่เรื่องของในโรงเรียนนะคะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาจะต้องแก้ไขนะคะจะต้องไปพูดคุยกับครอบครัว
จะต้องไปพูดคุยกับนักเรียนเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็คือเด็กปหนึ่ง สามคน
เป็นผู้ชายนะจับเด็กนักเรียนหญิงปหนึ่งเหมือนกันอยู่ในห้องเดียวกันในขึงพืช
ปหนึ่งค่ะ ก็เลยบอกว่าเป็นปัญหาไงคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาบอกต้องจะต้องแก้ไขนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงอายุ แปด ขวบเขาอยู่ป หนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่งในอุดรธานี
เข้าร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าลูกสาวถูกเพื่อนแกล้งเพื่อนเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นนักเรียนชายสามคน
เอาดินสอแห่อวัยวะเพศทำแบบนี้อนาจารย์แบบนี้มานานกว่าสี่เดือนแล้ว
โดยครูสอนภาษาอังกฤษชาวฟิลิปปินส์นะคะซึ่งสอนเด็กนักเรียนคนนี้อยู่สังเกตก่อนว่าเด็กนักเรียนหญิงคนนี้อารมณ์เปลี่ยนไปซึมเศร้าไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน
ก็เลยสอบถามจนรู้ความจริงแล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบ
จากนั้นผู้ปกครองก็มาแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักเมืองอุดรธานี
เมื่อวานนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สอบคดีนี้
ทั้งอายการจังหวัดพัฒนาสังคมผอโรงเรียน
และผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหาย
รวมทั้งผู้ปกครองของเด็กผู้ชายสามคน

หาทางเยียวยาทั้งสองฝ่ายนะคะ
เบื้องต้นคดีบอกว่าว่าไปตามของกฎหมาย

แต่ต้องสอบสวนไปตามขั้นตอนคดีเด็กและเยาวชน
เรื่องนี้ผู้ปกครองของเด็กชายตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าบุตรหลานจะทำแบบนั้นจริง

เพราะทั้งสองฝ่ายยังเป็นเด็กถือว่าเป็นผู้ถูกกระทำทั้งหมดนะคะ
สำหรับเด็กหญิงผู้เสียหายทางโรงเรียนต้นสังกัดอนุมัติย้ายโรงเรียนไปจนกว่าจะเปิดเทอมใหม่

และเด็กก็ยังคงคือพอเปลี่ยนโรงเรียนแล้วนะคะ
ร่าเริงไม่ถึงกับซึมเศร้าเหมือนแต่ก่อนนะคะ
ทั้งนี้ทางพัฒนาสังคมจังหวัดจะส่งจิตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญไปฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็กต่อไปค่ะ
คืออันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะถือว่าไม่ใช่การแกล้งตามปกติแล้ว
ต้องดูว่าเด็กเรียนแบบพฤติกรรมจากที่ไหนอย่างไร
กับการเอาดินสอมาแห่อวัยวะเพศเพื่อนเนี่ยนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วเด็กผู้ชายจะแกล้งเพื่อนผู้หญิงก็ดึงผมเปีย
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่อะไรก็เป็นประมาณนั้นแต่ว่านี่เด็กป๑นะครับ